ก็อยากจะข้ามจริงๆอยากข้ามเดือนนี้ไปเลยนะ ไป เดือนหน้าเลยดีกว่า เพราะว่าเดือนหน้ามีข่าวดีรออยู่คุณผู้ชมคะอ่าทำไม อะ เดือนหน้า
โดยเฉพาะข่าวดีของผู้ใช้แรงงาน นะคะวันนี้คณะรัฐมนตรีค่ะมีมติเคาะออกมาแล้วคุณณัฐพงศ์ ครับ ฮะ
ปรับค่าแรงขั้นต่ำเพิ่มขึ้นแล้วให้มีผลบังคับใช้ต้นเดือนหน้าคุณผู้ชมคะ
ค่าแรงขั้นต่ำก็จะเพิ่มขึ้นปรับสูงขึ้นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อะเรามาดูกันค่ะ ครับ
วันนี้มีการอนุมัติการกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามที่กระทรวงแรงงานเสนอนะคะ
แล้วก็ปรับขึ้น ห้าจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ จากอัตราค่าเฉลี่ยที่ สามร้อยสามสิบเจ็ด บาท
ซึ่งประกาศให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นไปค่ะคุณผู้ชม

เรทค่าแรงเนี่ยจะแบ่งเป็น เก้า อัตรา เยอะสุดก็คือ สามร้อยห้าสิบสี่ บาท
จะมี สาม จังหวัดนะคะ คือชลบุรี ระยอง และภูเก็ตค่ะ
รองลงมา สามร้อยห้าสิบสาม บาทมี หก จังหวัด
คือกรุงเทพและปริมณฑลซึ่งได้แก่นนทบุรีนครปฐมปทุมธานี
สมุทรปราการและสมุทรสาคร ส่วนค่าแรงน้อยที่สุด สามร้อยยี่สิบแปด บาท
มี ห้า จังหวัดนะคะ คือยะลาปัตตานี นราธิวาส น่าน และอุดรธานีค่ะ
คือเรื่องค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สองพัน
สมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรปรับค่าแรงขั้นต่ำ
จาก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองร้อยยี่สิบเอ็ด บาทต่อวัน เป็น สองร้อยยี่สิบสอง ถึง สามร้อย บาทต่อวันนะคะ
จาก สามร้อย บาทต่อวันเป็น สามร้อยถึงสามร้อยสิบ บาทต่อวัน
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปรับจาก สามร้อยแปด ถึง สามร้อยสามสิบ บาทต่อวัน
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปรับเป็น สามร้อยสิบสามถึงสามร้อยสามสิบหก บาทต่อวัน
แล้วก็ปีนี้ค่ะ ปรับล่าสุดก็คือเป็น สามร้อยยี่สิบแปดถึงสามร้อยห้าสิบสี่ บาทต่อวันค่ะ
ก็เริ่ม หนึ่ง ตุลาคมค่ะ คุณผู้ชมค่ะ